ปฏิบัติการตัดวงจรเครือข่ายยาเสพติดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
จากชุดฮานุมานของกองปราบปรามนะคะ
หลังจากที่มีการสืบจากเงินของร้านขายทองแห่งหนึ่งในย่านวังบูรพา

ปีที่ผ่านมาทำไมรายได้หรือว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีมันก้าวกระโดดจังเลย
จาก สี่สิบเอ็ด ล้านบาท สี่ ปีนะ นึกภาพ สี่ ปีนะคะ พุ่งไปเลยค่ะ
กว่าล้านบาท เกินเรื่องไปเยอะมาก โอ้โ ห เกินเรื่องไป เยอะมาก ค่ะ
ก็ต้องตามไปดูแหละว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง
สรุปแล้วไอ้ที่มาที่ไปมันไปเชื่อมโยงกับเครือข่ายค้ายาเสพติดอ้าว
เข้าตรวจค้นที่ร้านทองแห่งหนึ่งย่านวังบูรพา
แล้วก็สามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้นะคะ
ชื่อว่านางชมพูหวังเจริญรุ่งกับพวกอีกเก้าคนค่ะ
นอกจากนี้นะคะตำรวจสืบทราบว่า เก้าคนสิบคนเนี่ย
ซึ่งเป็นกรรมการบริหารร้านทองแห่งเนี้ย เกี่ยวข้องกับเรื่องของยาเสพติด
แล้วก็สืบไปอีกว่ายังมีเครือข่ายค้ายาเสพติดที่เกี่ยวข้องกับร้านทองแห่งนี้
ยังคงอยู่ในเรือนจำต่างคือยังคงเป็นผู้ต้องหาอยู่แต่สามารถเคลื่อนไหวได้
เกี่ยวกับเรื่องค้าขายยาเสพติดอยู่ภายในเรือนจำก็ตามไปอายัดอีก
รายด้วยกันนะคะทั้งในกรุงเทพตรังพัทธลุงสงขลาทุ่งสงและหลังสวน
ดำเนินคดีเพิ่มเติมในความผิดฐานร่วมกันฟอกเงินค่ะ
นะคะช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยตรวจสอบประวัตินายธีรพรชูเมืองหรือหมีหนึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งของคนร้าย
หนึ่งในแก๊งของคนร้ายไปมีพฤติการเป็นเอเย่นค้ายาเสพติด
และเป็นรายใหญ่ด้วยมีเครือข่ายครอบคลุม
พื้นที่ภาคใต้กรุงเทพมหานครรวมถึงเครือข่ายอื่น
ตามเรือนจำหลายแห่งลักลอบนำยาเสพติดเข้ามาจากฝั่งเพื่อนบ้านพม่าค่ะ
แล้วก็เอามาจำหน่ายให้กับลูกค้าโดยมีนางสาวดาวเรืองสมแสง
ผู้ต้องหาคดีค้ายาเสพติดที่ต้องโทษตอนนี้อยู่ในคุกนะ
ก็คือเรือนจำพิเศษกรุงเทพเป็นผู้ประสานงาน
รวมถึงผ่องถ่ายก็คือการโอนต่อ
ไปยังบัญชีอื่นเป็นร้อยบัญชี
แต่ร้อยร้อยบัญชีจุดศูนย์กลางค่ะมันโป๊แตกตรงนี้
มารวมกันอยู่ที่เดียวคือบริษัท จำกัดชมพูบ้วนหลี
ซึ่ง การจดทะเบียนนี้นะคะปรากฏว่าเป็นการจดทะเบียน
เพื่อเปิดร้านทองย่านวังบูรพาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เจ้าหน้าที่ก็เลยเข้าไปตรวจค้นและไปจับกลุ่มคณะกรรมการบริษัทได้
รวมสิบคนนำตัวไปสอบสวนนะคะซึ่งตอนนี้เอาเบื้องต้นทั้งหมด
ยังคงให้การปฏิเสธโดยบอกว่าเงินดังกล่าวได้มาจากการขายทองรูปภัณฑ์
เป็นการค้าขายทองระหว่างไทยกับพม่าเขาก็เลยบอกว่ามันมันเป็นไปได้
มันจะมีเงินเยอะขนาดนี้เพราะมันเป็นการขายระหว่างประเทศ
แต่เจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อค่ะเบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาตามหมายจับ
นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่มูลค่ามันก็กระโดดไปแรงไปหน่อยเนอะ
จาก สี่สิบเอ็ด ล้านบาทเป็น สามพัน กว่าล้าน วันนี้ได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย